เอาละค่ะคุณผู้ชมเรานับเวลาที่หน้าจอให้คุณผู้ชมได้

ถ้าเกิดว่านับตั้งแต่ห้าโมงของวันเสาร์ที่ผ่านมา

ตอนนี้เนี่ยนะคะเวลาถอยหลังไปเรื่อยนะคะ

คือมันมีข่าวลือในโลกออนไลน์ว่า
ตอนนี้หน่วยซิลขออาหารขอยาเข้าไปในถ้ำ

คุณผู้ชมไปฟังเสียงผู้ว่าแถลงกันหน่อยค่ะ
นี้มีผลงานนะครับก็ส่วนใหญ่ก็คืบหน้า
ไปในทางที่ดีมาก
เรายืนยันว่าเป็นไปในทางที่ดีมากนะครับ
ส่วนที่สูบน้ำสูบน้ำได้ดีลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วเราก็ทำประชาสัมพันธ์ กับพ่อแม่พี่น้อง
ที่อยู่ใต้ทางน้ำตอนใต้ใต้ลงไปใต้น้ำลงไปนะครับ
ท่านก็เข้าใจดีว่าเราทำเพราะเหตุผลใดนะครับท่านก็ไม่ได้ติดขัดอะไรกับเรา
เราไปประชาสัมพันธ์หมดแล้วนะครับว่าถ้าท่านเดือดร้อนยังไงให้มาแจ้งกับพวกเรา
เราดูแลให้เต็มที่นะครับเพราะว่าเราสูบน้ำผ่านไปในพื้นที่ข้างล่างนะครับ
แต่เราพยายามจะบีบให้ลงทางน้ำหรือทางคลองให้มากที่สุด
นะครับไม่ให้ไปรบกวนกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับอันนั้นเป็นส่วนหนึ่ง
ที่เอาโดรนมานะครับหรือเอาอากาศยานไร้คนขับ
และอาจจะมีการใช้งานได้ขอให้ทำปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ
ตอนนี้ในพื้นที่นี้มันมีสองสถานการณ์นะครับ
หนึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมนะครับเอ่อวันนี้เราใช้เราได้รับอ่า
ส่งทีมจากกองทัพอากาศนะครับมาช่วยดูแลการเอ่อบริหารเอ่อ
การบินต่างไม่ว่าจะเป็นโดรนหรืออากาศยานต่างนะครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตรงนี้มันเป็นจุดที่ใกล้ชายแดน
นะครับการบินอะไรเนี่ยถ้าไม่ได้ควบคุมนะครับ
อาจจะไปกระทบต่อความสัมพันธ์อันดีกับประเทศเพื่อนบ้านได้
ขอความกรุณานะครับใครที่มีโดรนนะครับขอให้มาแจ้งด้วย
ถ้าตกหล่นถ้าไม่ได้แจ้งแล้วท่านไปบิน ถือว่าผิดกฎหมาย
โดยเคร่งครัดตอนนี้มีแจ้งมาแล้วสิบสามลายนะครับ
ถ้าใครยังไม่ได้แจ้งใครมีขอให้รีบนะครับ
เอาไปขึ้นทะเบียนก่อนนะครับเพราะว่าผมบอกว่ามันเสี่ยงต่อสองเรื่องหนึ่ง
ก็คือตอนนี้พื้นที่ตรงนี้ถูกควบคุมนะครับในการบินทั้งหมด
เราส่งกำลังลงเข้าไปในพื้นที่ที่เราปฏิบัติการอยู่
อันที่สองเราก็กลัวว่าถ้าบินไปแล้วเอ่อ
ไปเส้นทางนิดนึงจะไปกระทบต่อความสัมพันธ์ของประเทศเพื่อนบ้าน
ก็ขอ แจ้งตรงนี้ด้วย
ในส่วนของสูบน้ำเมื่อบอกว่าดีมากแล้ว
ในส่วนของน้ำของหน่วยซึ่งมีซิลเป็นหัวหน้าทีม
นะครับ แต่จริงแล้วมีทีมปฏิบัติงานอีกมากมายนะครับช่วยกัน
ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศต่างที่มีมากมาย
ที่มาช่วยกันนะครับเอ่อตอนนี้หน้างานเนี่ยเฉพาะทีมของ
ประเทศไทยเนี่ยมี มนุษย์กบดำน้ำอยู่เกือบหกสิบนาย
นะครับตอนนี้จากวันแรกที่ผมเรียนพวกเรานะครับว่าวันแรกส่งมา
สิบแปดนายนะครับวันนี้อยู่หน้างานนี่เกือบหกสิบนายแล้ว
นะครับแล้วเราก็สถาปนาจุดในพื้นที่แถวตรงห้อง
โถงอะนะโถงสามที่ผมเรียกขอให้ไปดูแผนที่ที่เราแจกแบบเป็น
ถ้ายึดได้ตอนนี้ปุ๊บจะขยายผลต่อไปในการลุกคืบนะครับ
แล้วก็ซิลก็ยืนยันว่าถ้า ลุกขึ้นไปไม่ได้
ก็จะปฏิบัติงานอยู่ในถ้ำนะครับตรงนี้ก็ตรงนั้นเป็นจุดบริการ
ในส่วนของทางกองทัพบกนะฮะที่ส่งทีมขึ้นไปสำรวจสามสิบสี่สิบทีมนะครับ
บนยอดดอยต่างว่าจะหาช่องหรือโพรงใดที่จะปฏิบัติการเข้าไปได้หรือไม่นะครับ
ที่ผมเรียนแล้วว่ามีผู้แจ้งมาเยอะแยะนะครับแล้วเราเข้าไปสำรวจมากมาย
แต่มีช่องที่มีศักยภาพอยู่ประมาณสองจุดหรือสามจุดนะครับเอ่อ
จุดหนึ่งก็ได้รับรายงานจากทาง อุทยานนะครับ
แต่ความรายงานยังไม่ชัดเจนมีการขยายผลอยู่อีกสองจุดนะครับ
เป็น หน่วยปฏิบัติการทางทหารร่วมกับทางแพทย์นะครับ
หน่วยเข้าไปเหมือนกันเอ่อซึ่งเดี๋ยวในรายละเอียดนะครับ
ผมจะขอความกรุณาท่านรองแม่ทัพภาคที่สามนะท่านรองสุประโชคเป็นคนให้ข้อมูลเพิ่มเติม
นะครับในส่วนตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมขออนุญาตนอกจากงานแล้วนะครับที่ดี
ผมเชื่อว่าเดี๋ยวหลายท่านคงจะพูดแทนผมได้นะครับ
แต่ในส่วนของที่เป็นอะไรที่เป็นขัดข้องทางเทคนิคนะครับ
ผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับพวกเรานิดนึงนะครับว่า
วันนี้มีเหตุหลายเรื่องที่งานถึงแม้จะไปดี
แต่ก็มีงานปวดหัวให้กับพวกเราเหมือนกัน
ถ้าเราไม่อธิบายหรือเราชี้แจงก็จะกลายเป็นว่าพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้าน
จะเข้าใจผิดหรือคลาดเคลื่อน
เรื่องแรกนะครับมีบางคนไปเปิดเว็บเปิดอะไรขอรับการบริจาคเงิน
ราชการยืนยันไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเราสั่งตรไปแล้วว่า
หากมีการรับบริจาคเงินถือว่าเป็นความผิดทางกฎหมายนะครับ
อันนี้ยืนยันเราประสานตรไปเรียบร้อยนะครับว่า
ถ้าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดจับไปแล้วหนึ่งลายด้วยมั้งฮะ
มีการจับไปแล้วหนึ่งลายในเขตเราหนึ่งลายแต่ที่อายุทยาหนึ่งลายครับนะครับมีการจับไปนะครับ
เพราะว่างบประมาณในการปฏิบัติราชการตรงนี้ใช้งบประมาณของทางราชการ
มีเพียงพอในการปฏิบัติราชการตรงนี้นะครับ
อันนี้ใครถ้าอ้างว่ารับบริจาคใดเพื่อมาปฏิบัติภารกิจตรงนี้
ยืนยันว่าไม่มีเด็ดขาดนะครับแล้วเราดำเนินการดำเนินคดีนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งนะครับมีเรื่องของดราม่าเหมือนกัน
บอกว่าตรงนี้เป็นช่องที่ผ่านยาเสพติดหรือเก็บยาเสพติดอะไรก็ตามนะครับ
เดี๋ยวท่านชูรัฐท่านนะครับท่านจะกรุณาให้ข้อมูล
เพราะว่าท่านเป็นผู้ดูแลยาเสพติดในเขตตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ก็คงจะให้ข้อมูลอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราเห็นแล้วเราจัดระเบียบยังไม่ได้จัดระเบียบนะครับ
เดี๋ยวผู้สื่อข่าวจะน้อยใจนะถูกจัดระเบียบแล้วมีอีกบางหน่วยไม่ได้จัดระเบียบนะครับ
คือก็จะเห็นว่าถ้าท่านเห็นนะครับว่า ในการทำงานเนี่ยนอกจากทางเทคนิคการปฏิบัติหน้าที่มีคนมาช่วยเหลือเราเยอะแยะนะครับ
แต่ส่วนหนึ่งเราก็ต้องการกำลังใจขวัญนะครับต่างที่เราต้องการโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่ลูกเขายังอยู่ข้างในนะครับ
เขาก็ต้องการขอกำลังใจก็จะมี ผู้นำทางจิตวิญญาณนะครับมีอะไรมากมายนะครับที่จะเข้ามาช่วยเหลือดูแลมาสวดมนต์มาอะไรนะครับเป็นสิ่งที่ดีมากๆที่ให้ความกำลังใจกับพ่อแม่ของเขารวมทั้งพวกผมเหมือนกันพวกผมทำงานพวกผมก็ต้องการกำลังใจเหมือนกัน
เราจะไม่ให้ใครลึกกว่านั้นใครจะขอบอกว่าไปหน้าถ้ำไปอะไรเราไม่ให้เด็ดขาด
เพราะว่าเราไม่ให้ใครไปยุ่งวุ่นวายการปฏิบัติงาน
เพราะยิ่งเวลางวดเข้ามาการปฏิบัติงานของเราไม่สามารถให้ใครเดินไป
แม้แต่คนเดียวที่ไม่ใช่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ
มันจะเป็นอันตรายแล้วมันจะทำขัดขวางการปฏิบัติงานของพวกเรานะครับ
อันนั้นขอจริงว่าอยู่ตรงนี้แล้วจะขอเช่นแค่เฉพาะผู้นำจิตวิญญาณ
ญาติพี่น้องเท่านั้นนะครับลูกศิษย์ลูกหายังไงขอความกรุณาอยู่นอกรั้วให้เรานิดนึงแล้วกัน
ถ้าท่านมีใครคุยหรือมีคนตรงนี้ช่วยสื่อให้เราด้วย
ว่าเราลำบากจริงเวลาคนมาเยอะแยะนะครับ
เราต้องการกำลังใจก็จริงแต่เราก็ต้องจัดระเบียบเหมือนกัน
เรื่องถัดไปนะครับมีดราม่าอีกเรื่องหนึ่งวันนี้สดร้อน
มีคนกล่าวในออนไลน์ว่าเจ้าหน้าที่จีนมาช่วยเรานะครับ
แล้วก็บอกว่าเราไม่ได้ดูแลเลยเราให้เขากินข้าวเปล่า
มีใช่ไหมฮะมีคนส่งให้
คือคือข้อที่จริงนะฮะข้อที่จริงคือว่า ท่านเห็นนะฮะว่าอาหารตรง
มีมากมายครัวพระราชทานมีสามจุดนะครับอาหารที่พ่อแม่พี่น้องชาวแม่สาย
หรือชาวจังหวัดหรือชาวอำเภอใกล้เคียงยกมาให้มีมากมายแต่ละวันนะครับ
ที่โกตกก๋วยเตี๋ยวก็มีตลอดนะครับเรามีแจกตลอด
แต่เพราะเอิญว่าเจ้าหน้าที่ของจีนบางท่านเนี่ย
ท่านมังสวิรัติ เอ่อ มังสวิรัติเนี่ยบอก
เจ้าหน้าที่เขาจัดให้ได้หมดนะฮะนะครับเขาจัดให้ได้หมดนะครับ
เพียงแต่ว่าพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บภาพที่ออกไปมันมันดูไม่ดีต่อพวกเรานะครับ
มันดูไม่ดีต่อพวกเราอย่างมากงั้นอะไรที่มันไม่จำเป็น
อะไรที่มันไม่จริงนะครับขอความกรุณาแล้วกัน
เรื่องแค่ข้าวกล่องเดียวเนี่ยมันเสียหายผมไม่แน่ใจว่า
ใครหรือวัตถุประสงค์ใดนะครับที่จะทำตรงนี้
แต่ผมกลับเรียนเลยว่าเสียหายนะครับเอ่อหน้างานเนี่ย
มีอาหารวันหนึ่งเนี่ยเลี้ยงคนได้ไม่น้อยกว่าสามพัน
สามสี่พันเนี่ยเลี้ยงได้อยู่หน้างานเนี่ยทุกวัน
วันละสี่มื้อมีนะครับแต่ไม่ใช่ว่าไปบอกว่าทานข้าวเปล่า
นะครับแล้วผมกลับเรียนว่า เรื่องตรงนี้ก็จะมีดราม่า
ขยายต่อไปผมขออธิบายเลยแล้วกันว่าก็จะมีคนเชี่ยวชาญ
มีคนที่จะให้ความช่วยเหลือทางวิชาการทางเทคนิคทางอะไรมากมาย
เยอะแยะนะครับทีมของจีนก็เป็นทีมหนึ่งที่เข้ามา
นะครับทีมของจีนนอกจากดราม่าเรื่องข้าวเปล่าแล้ว
ยังมีดราม่าเรื่องว่าขัดแย้งกับทีมอีกวันนี้ผมถามเจ้าหน้าที่
ก็บอกว่าทีมจีนก็ปฏิบัติหน้าที่ดำน้ำช่วยทีมซิลอยู่ข้างในเหมือนกัน
ไม่ได้ขัดแย้งใดเลยนะครับเพียงแต่ว่า
ในบางเรื่องเนี่ยการสื่อสารมันขาดตกบกพร่อง
ในบางส่วนผมยืนยันนะครับว่าใครจะมาช่วย
ใครจะเอาความรู้มาใครจะเอาเทคโนโลยีมาใครจะเอาเครื่องมือใดมา
เราน้อมรับหมดนะครับแต่ต้องปฏิบัติหน้าที่ภายใต้หลักเกณฑ์
เราวางแผนตั้งแต่เดิมไว้แล้วเราก็โพสต์ซีสหรือกระบวนการขยาย
การปฏิบัติการตรงนี้ไปโดยตลอดนะครับเอ่ออย่างจีนเข้ามา
เขาก็เข้ามาด้วยเป็นสมาคมหรือเป็นเอกชนนะครับไม่ไม่ใช่รัฐบาลต่อรัฐบาลนะครับ
เป็นสมาคมหรือเอกชนแล้วก็ขัดข้องกันนิดนึงตรงที่ว่า
การสื่อสารของเจ้าหน้าที่จีนเนี่ยเขาใช้ภาษาเลย
ใช้ภาษาอังกฤษหรืออะไรไม่ได้เอกสารก็เป็นภาษาจีนหมด
นะครับเพราะฉะนั้นการเข้าใจสื่อสารก็ยากอยู่แม้แต่อาหารก็สื่อสารยากก็
ขอบขอบคุณนะครับในส่วนตรงนี้เรียนว่าใครมาช่วยนะฮะ
ถ้าต้องเป็นภาระกับพวกเราเช่น
มาช่วยแล้วต้องให้จ่ายค่าเดินทางต้องให้เราใช้จ่ายค่าที่พัก
ต่างเราคงไม่ไหวเหมือนกันหรือต้องเช่าอุปกรณ์อย่างนี้
นะครับแล้วก็เอ่อตรงนั้นก็ต้องกลับเรียนว่า
อ่า

แต่เจ้าหน้าที่ของจีนณวันนี้ณเวลานี้
ยังปฏิบัติงานอยู่ในถ้ำนะครับ

ขอแค่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมว่ามันเป็น
ผมว่าพวกเรา
คงอยากได้ข้อมูลจากการปฏิบัติงานมากกว่า
นะครับเชิญท่านรองแม่ทัพครับ
อันนี้ก็มีความคืบหน้าไปเยอะครับ ในส่วนของซิลที่ท่านเรียกกันว่าซิลเนี่ย ทางน้ำเนี่ยนะครับ
เขาจะไปทีละสองร้อยเมตรสถาปนา ลายขึ้นมาลายก็คือเชือกที่จะนำเข้าไปเนี่ย
หลังจากนั้นมาทีมต่อไปก็จะไปต่อจากสองร้อยเมตรตอนนี้ไปได้ที่หกร้อยเมตรนะครับ
ก็มีความคืบหน้าไปในลักษณะเช่นนี้ ในส่วนของกำลังทางบกที่ขึ้นไป
ปฏิบัติงานด้านบน อ่าด้านบนผิวพื้นบนภูเขา ในส่วนนี้มีกำลังจากอ่า
ทหารบกที่เป็นกำลังที่อยู่ในจังหวัดเชียงรายเองส่วนหนึ่งกำลังที่เป็นหน่วยรบพิเศษ
มาจากลบบุรีที่ท่านผู้บัญชาการทหารบกพลเอกสิทธิชัยเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์
ท่านได้กรุณามอบมาให้อีกจำนวนหนึ่งมีอากาศยานจากศูนย์การบินทหารบก
ลบบุรีมาช่วยให้การสนับสนุนในการเคลื่อนย้ายคนและยุทธโปรกรณ์อ่า
คนเนี่ยก็เอาขึ้นเครื่องบินไปได้ถ้าไปทำสนามห่อ
ส่วนยุทธปกรณ์นี่วันนี้
จะทดลองใช้ในการยกฮิ้วไปนะครับแต่ว่าอ่า
ต้องดูความปลอดภัยก่อนนะครับความคืบหน้าในวันนี้ก็คือ
ในทุกโพรงที่มีพี่น้องประชาชนแจ้งมาบนภูเขาหินปูน หินปูนที่มีมีโพรงมีถ้ำอยู่มากมายเนี่ย
เราไม่ตัดความหวังในทุกความหวังเราดูอันไหนที่มีความเป็นไปได้
เข้าไปสำรวจในช่วงวันนี้เราสำรวจไปไปสองสามถ้ำนะครับ
ก็มีความคืบหน้าครับก็ถ้ำที่ไปไปพบว่าไปไปสุดแล้ว
จะใช้วิธีการใช้เครื่องมือในการดูว่าเรายังจะไปต่อได้หรือไม่
ในวันวันหลังหลังจากไปพบอย่างนี้แล้วเรานำเครื่องมือเข้าไปแล้วการไฟฟ้า
ฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนำเครื่องมือมาช่วยเสริมให้
ทำให้ชุดเหล่านี้มีข้อมือในการสกัดและเจาะพื้นผิว
ก็จะเข้าไปสู่ที่หมายที่ลึกขึ้นไป วิธีการเข้าก็มีการคำนวณมาเรียบร้อยนะครับว่า
ณพิกัดตรงนี้น่าจะตรงกับแนวประมาณแนวถ้ำถ้ามีความมีวิศวกรมีเทคโนโลยีที่
เพื่อเพื่อให้หาเส้นทางไปสู่เส้นทางอื่นอื่นเพื่อไปสื่อสาร
เข้าไปในถ้ำให้ได้ยังไม่หยุดครับก็กำลังกำลังปฏิบัติงานกันอยู่
ในส่วนของการระบายน้ำการระบายน้ำนี่อ่า
กำลังของทหารบกนี่ก็เป็นกำลังส่วนหนึ่งที่ช่วยยกขนอุปกรณ์แล้วก็
ช่วย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ในการสูบน้ำออกและนอกจากนั้นยังมีอ่า
ไปเปิดพื้นที่แห่งใหม่ในพื้นที่ถ้ำอ่า
สายทองถ้ำสายทองเปิดพื้นที่ที่ถ้ำสายทองเพื่อ
ระบายน้ำให้เร็วขึ้นได้รับเครื่องมือสูบน้ำมาจาก
ภาคเอกชนมาช่วยสนับสนุนให้การปฏิบัติเป็นไปด้วยความรวดร้อยและเรียบรวดเร็ว
นะครับมีพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบท่านผู้ว่าท่านก็ไปเคลียร์แล้ว
นะครับมีการเจาะน้ำบาดานเพื่อช่วยระบายน้ำออก
เพราะเราเชื่อว่าในถ้ำนี้ระบบน้ำมันเชื่อมโยงต่อกันไป
ไปได้มากมายเพราะฉะนั้นถ้าดึงออกจากถ้ำทรายทอง

ได้รับการลดระดับลงไปด้วยเพื่อให้ชิล
ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับอ่ากำลังและเครื่องมือเหล่านี้
ที่สามเนี่ยนะคะสรุปคือเอาแบบนี้ก่อนเรื่องของความคืบหน้าในการเข้าไปช่วยเหลือในถ้ำเนี่ยนะคะโดยหน่วย ซีลเนี่ยตอนนี้ก็มีความคืบหน้าคือสามารถเข้าโถงสามแล้วก็ตั้งศูนย์บัญชาการส่วนหน้าไม่ต้องกลับออกมาเนี่ยนะ คะเอาแบบนี้ก่อนเรื่องของ ความคืบหน้าก็ยังคงเดินหน้าไปแต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งที่ผู้ว่าค่อนข้างที่จะมีค่ะค่ะ ใช่ ค่ะอืม

ของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะคะ